ให้น้องเขาพูดหน่อย อันนี้งูอะไรอะคะ
งูสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมครับ สามเหลี่ยม หมดเลย
เราสวมนี่อีกชั้น ชั้นมาก่อน อะยกยกยกไม้ก่อนยก